ส่วนเรื่องของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ติดตามกันหน่อยเพราะว่าหลังจากที่มีการประกาศอะไร
ชื่อออกมาแล้วนะครับ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายเนี่ยก็มีบางรายที่ถอนตัวออกไป
ก่อนหน้านี้มีสุมัญญาปริสายที่ถอนตัวออกไปแล้ว
แล้วก็เรียกเกริกฤทธวีการมาแทน
ณตอนนี้มีอีกหนึ่งคนที่อาจจะต้องถอนตัว
นั่นก็คือสุรชาติสารีพิมพ์ค่ะ
ถ้าเป็นตามข่าวจริงน่าเสียดายมากนะครับ
เพราะว่าสุรชาติสารีพิมพ์เนี่ยต้องรอถึงเจ็ดปีเต็มนะครับ

แล้วตัวเองก็มีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้ด้วย
แต่ข่าวล่าสุดบอกว่ามีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า

ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอการเช็คแล้วก็ยืนยัน
จากทางแพทย์อีกทีว่าจะต้องพักนานแค่ไหน
แต่ว่าข่าวนี้มันก็มีผลแหละครับ
ที่ทำให้ตัวเขาเองมีโอกาสที่จะ
ต้องขอถอนตัวจากทีมชาติชุดนี้เนื่องจากอาการบาดเจ็บนะครับ
ก็จะต้องเรียกนักเตะคนใหม่เข้ามาเสริมนะคะ
เพราะว่าจะเดินทางไปที่จีนก็ต้องทำวีซ่าด้วย
โดยจากเจ็ดรายชื่อที่ถูกตัดตัวออกไปนะคะ
ผู้เล่นที่เข้าข่ายว่าน่าจะเข้ามาทดแทนสุรชาติมีอยู่สองคน
คนแรกคือพิชาอุทราจากสมุทรปราการซิตี้
อีกคนนึงคือจิปัญญาธิสุดจากประจวบ เอฟ ซี
ซึ่งก็น่าจะมีการแถลงเร็วนี้แหละ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าต้องจัดการเรื่องวีซ่าด้วย
ช่วงนี้ก็จิตปัญญาที่สุดนี่ก็ถือว่าฟอร์มดีกับทางประจวบด้วยนะครับ
ก็น่าสนใจเหมือนกันถ้าได้โอกาสกลับมาทีมชาติมาติดทีมชาติครั้งนี้
ส่วนคนนี้ก็น่าห่วงนะครับธิรสินแดงดาครับ ลุ้นเลยอะ ครับผมเนี่ยฮะ
มีข่าวนะครับว่าอาจจะมีอาการบาดเจ็บจากเกมล่าสุดนะครับ
ผมได้ดูเกมนี้ด้วยสุดมันจริง

เป็นคนจ่ายถวายพานสามลูกอะสามแอสซิสต์อะ เกมเนี้ย แล้ว
ลูกที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นผลงานของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานี่แหละ
ก่อนที่สุดท้ายจะถูกเปลี่ยนตัวออกนะคะ
เพราะว่าไม่สามารถลงน้ำหนักได้ที่ข้อเท้า

คือ ไปพูดคุยกับโค้ดเบ๊อยู่ข้างสนามอยู่พักหนึ่งนะครับก็เลยค่ะ
จนสุดท้ายเนี่ยก็มีการเปลี่ยนตัว ก็มีโอกาสเหมือนกันที่ทาง เจ้ามุ้ยเนี่ยอาจจะเจ็บ
ก็ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญสำหรับเขาเพราะว่าจะถือว่าเป็นการลงเล่นในเกมที่นัดที่หนึ่งร้อย ของทีมชาติไทย
ถ้าหากลงได้ลงเล่นในเกมที่เจอกับจีนได้ในศึกชัยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยธิรสินเล่นให้กับทีมชาติไปแล้ว เก้าสิบเก้า นัด
แล้วก็ถ้าลงได้จริงก็ทำประวัติศาสตร์ลงเล่นครบหนึ่งร้อยนัดก็จะเป็นผู้เล่นคนที่ห้าในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยนะครับ
ซึ่งนักเตะทีมชาติไทยก็มีกำหนดที่จะรายงานตัวในวันพรุ่งนี้ตอน สิบเอ็ดโมง
แล้วก็ไปลงฝึกซ้อมครั้งแรกที่สนามบุญญาจินดาตอนสี่โมงเย็น
และวันอังคาร สิบเก้า มีนาคมก็จะเดินทางต่อไปที่จีนเลย

มีนาคมครับติดตามกันได้ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีนนะครับ
นาฬิกาสามสิบห้านาทีก็จะเริ่มคิกออฟ
แต่ว่าจะเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาคือ หกโมงเย็น
ติดตามกันได้นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนะครับ
หากไทยเข้าชิงครับก็จะแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
แต่ถ้าหลุดไปชิงที่สามก็จะได้ชมเหมือนกัน
ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีติดตามกันให้ได้นะครับ
ซึ่งก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง